มากันที่เรื่องความรักกันบ้างดีกว่าบอกเลยว่าคู่นี้
พูดทีไรก็จักรจีตลอดเลยนะคะ
ใช่คุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าเลือนลั่นสนั่นวงการบันเทิงมากเลยนะคะ
โดยประกาศลงในอินสตาแกรมให้หลายคนได้รู้กันนะคะ

ก็คนเนี่ยโหบอกเลยว่าแหนยินดีปีดา
จริงคุณหลายคนรอลุ้นกันไง
ล่าสุดค่ะทั้งหมากแล้วก็คิมเบอร์รี่
ก็ออกมาขอบคุณคนที่รักพวกเขาทั้งสองคนในโลกโซเชียลนะคะ
สาวคิมเนี่ยได้ลงภาพโมเมนต์น่ารักในทริปนี้ค่ะ
มีทั้งภาพรวมสมาชิกในแก๊งณเดชน์ยายา
พร้อมหน้าพร้อมตาทานข้าวด้วยกันแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ

หรือว่าเป็นภาพที่เธอนั้นแชร์คู่กับยายา
รวมไปถึงคลิปสั้นนะคะที่ยังไม่มีใครได้เห็นด้วยนะคะ
ตอนที่หมากคิมจูงมือกันคุณผู้ชม
นี่โชว์แหวนด้วย นะคะ
สาวคิมเนี่ยเขียนข้อความเป็นภาษา อังกฤษเนี่ยร่าย ยาวนะคะ อย่าหลุดลง ร่อง
แปลคร่าวก็ประมาณว่าขอบคุณทุกคน จริง
ที่ทำให้เธอนั้นมีโมเมนต์ที่ดีที่สุดในชีวิตแบบนี้
ซึ้งที่ทุกคนนั้นคอยซัพพอร์ตเธอแล้วก็หมากตลอดค่ะ
เป็นช่วงเวลาที่วิเศษมากเลย
ก่อนจะมาของานแต่งงานกันได้เนี่ยคุณผู้ชมผ่านอุปสรรคมามากมายนะ

ทางด้านหนุ่มหมากค่ะก็แชร์คลิปสุดซึ้งนี้นะ
ตอนที่ยาย่าเนี่ยเข้ามาสวมกอดสาวคิมไง

แล้วก็มีพี่แบรี่ค่ะเป็นช่างภาพบันทึกโมเมนต์สุดน่ารักแบบนี้คุณผู้ชม
ดูซะหน่อยเออในโพสต์นี้ค่ะ
หมากเขียนข้อความไว้ว่าครั้งหนึ่งในชีวิตที่เกิดขึ้น
ในช่วงเวลาที่สำคัญสำหรับผมกับน้อง
ขอขอบคุณสำหรับมิตรภาพและความช่วยเหลือ
ขอบคุณที่มานั่งคุยกันยันเช้า
ขอบคุณที่โตมาด้วยกันที่มาอยู่ในช่วงเวลาที่แสนพิเศษด้วยกัน
ขอบคุณที่ส่งเสริมให้เราได้มีวันนี้
ทุกคำพูดมันตื้นตันมาจากใจจริงเนาะ
จริงมันทำให้เราย้อนไปถึงที่เขาเล่นละครด้วยกัน
ใช่ค่ะแฟนคนรักรักหมากนะคะ
แล้วก็รักคิมเข้ามากดหัวใจไร้กันรัวเลยคุณผู้ชม
มันสมการรอคอยนะแปดปีน่าจะเข้าสู่ปีที่เก้าแล้วคุณผู้ชม
แล้วก็แหวนเพชร ห้าจุดศูนย์เจ็ด กรัต
สุดยอดเลยที่ชอบอะไรรู้ไหมแบรนด์คนไทยทำ
จริง แต่เมื่อสักครู่ชอบตอนที่แบบว่าคิมเดินออกมาแล้วก็แบบว่ามีหมากอยู่ข้างก็แบบโชว์แบบ เออนะคะ
แหวนเพชรจ้า คือแบบดูเป็นธรรมชาติอะค่ะ
ดูแล้วดิฉันรู้สึกว่า เออทำไม
ไม่ร้องแจ๊กกะลินไม่ร้อง ดีใจกับเขาด้วยจริงๆนะคะ